สนับสนุนโดยน้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิง
สมหวังเงินสั่งได้กู้ง่ายไว้ใจเรา
ที่แท้จริงหรือไม่ ทีเนี้ยพี่เองก็
ตอบไม่ได้เพราะพี่เห็นแค่สามตัว
ที่ไม่เห็นสามตัว ไม่ได้เห็นทั้งหกตัว อ๋อ

บอกอาจารย์ไม่รู้ไม่แน่ใจหรอก เพราะว่าอาจารย์เนี่ย สั่งเจ็ดสองหกไว้ เออเนี่ย
แล้วมันก็ส่งไลน์มาแต่ไลน์เนี้ยแต่ตอนรับลอตเตอรี่ใครจะไปได้ดูหกตัวแล้วแผงพุทธ
พูดก็พูดเถอะ เขาก็จะ ดูแค่สามตัวหลังว่าเออได้เลขนี้แล้ว ใช่ เออ
จริงป่ะแต่เราไม่เห็นไม่ ได้ไม่ได้มานั่งจดหรอกว่าหกตัวคืออะไร อืม
ทีนี้พอหวย หวยออกเนี่ย มันก็มาตามพี่ที่บ้าน ถูก
อาจารย์อาจารย์ถูกรางวัลที่หนึ่งต้องห้าใบ
เราก็เลยบอกว่าเฮ้ยเป็นไปได้หรือพี่ไม่มีลอตเตอรี่หรอกนะ

คนมีความสามารถออดก็รวยได้เป็นเทศกาลที่ทำให้กูจน
ถ้าพี่โดนออกจากราชการด้วยเรื่องลอตเตอรี่
เดี๋ยวกูจะไปขายลอตเตอรี่เลยกูจะไปรับลอตเตอรี่มาเลยคนเนี้ย
ก็ฝากบอกทางทนายสิทธาด้วยว่า
ในสิ่งที่ทนายสิทธาไปแจ้งความว่าแผ่นซีดีหาย

ในสิ่งที่ทำเนี่ยไม่ได้เกิดจากฝั่งผมนะ
เกิดจากฝั่งทนายตั้มและคุณลุงจรูญ
ที่พยายามที่จะสร้างกระแสสังคม
ให้สังคมเข้าใจ ฟังครูในทางที่ผิด
ดังนั้นสิ่งที่ทำเนี่ยขอให้คิดก่อนทำนะครับ

ทางข่าวนี่สงสัยไม่รอต้นเดือนหน้าแล้วนะคะ
เพราะว่าจริงแล้วต้นเดือนหน้าก็จะเป็นอีกหนึ่งหนึ่ง

เพราะว่าจะมีการไต่สวนว่าจะรับไหม
ที่ครูปรีชาจะฟ้องเอง
เพราะว่าตำรวจมีความเห็นสั่งไม่ฟ้องคุณลุงจรูนนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้จะเกิดขึ้นวันที่สี่มิถุนายนนะคะ

จะต้นเดือนพฤษภาคมมาแล้วค่ะคุณผู้ชม
คลิปเสียงฉบับล่าสุดที่ทางชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
เอาออกมาเปิดเกือบยี่สิบแปดนาที
ถ้าใครได้ฟังก็อาจจะเอ๊ะก็ได้นะคะ
อาจจะเอ๊ะเหมือนกับคลิปเสียงก่อนหน้านี้ที่ออกมา
เพราะว่าเสียงในคลิป
จะเอ๊ะว่าเป็นเสียงที่เหมือนกับเสียงของครูปรีชาก็ได้
แล้วอาจจะเอ๊ะต่อก็ได้
ว่าเสียงและชื่อที่ครูปีชาคุยด้วย

ที่ก่อนหน้านี้เป็นคนสำคัญมากเลยนะคะ
ที่เป็นคนที่จะสามารถชี้ได้ว่าลอตเตอรี่เนี่ย
ถูกเก็บขึ้นมาจากมีใครคนใดคนหนึ่ง

แต่ขอใช้คำว่าแค่คิดได้นะคะ

ทางครูปรีชาก็ไม่ได้ให้ความเห็นอะไรค่ะ
เพราะว่าเรื่องอยู่ในศาลแล้วปล่อยให้ศาลว่าไปนะคะ
ในขณะที่ถ้าคุณผู้ชมตามข่าวนี้นะคะ
นักข่าวก็ไปตามหาตัว
ว่าตกลงที่ครูเสียงเหมือนครูปรีชาเรียกในคลิปว่าแผนนั้นเนี่ย
ใช่แผนฐานุกรไหมนะคะ

แผนคนที่ว่านี้เนี่ยเป็นตำรวจ
ซึ่งแปลว่าเป็นคนละแผนกับที่เราอาจจะคิดว่าใช่
แผนคนที่ว่านี้คือตำรวจ
ตามข่าวที่ออกมาบอกเป็นตำรวจอยู่ในจังหวัดราชบุรี

นักข่าวโทรเช็คเลยพี่พี่หรือเปล่า
ใช่ผมเองคุยกันตั้งนานแล้วก่อนเป็นคดี

จริงรู้จักกันจริงนะคะ
แสดงว่าคนที่ชื่อแผนที่เสียงเหมือนครูปรีชาเรียกในคลิป

แล้วก็ยืนยันว่าเพื่อนก็เรียกผมว่าแผนนะคะ
ซึ่งยังไม่ให้สัมภาษณ์นะคะ

แต่ถ้าคุยกันเป็นเบื้องหลังเพื่อให้ข้อมูลยอมให้นะคะ
ตามข่าวบอกว่าเป็นตำรวจอยู่ที่ราชบุรีค่ะคุณผู้ชม
แต่ทั้งหลายทั้งปวงจะใช่หรือไม่ใช่

หรือว่าอาจจะเป็นอาจจะเป็นขั้นตอนอื่นที่ไม่ใช่เราแน่นะคะ
ในการพิสูจน์ว่าคนที่ครูเสียงเหมือนครูเรียกว่าแผน
กับตำรวจที่อ้างว่าตัวเองนั่นแหละชื่อแผน
รู้จักกับครูปรีชาเสียงตัวเองอยู่ในคลิปเนี่ย

วันนี้คุยกันกับครูกฎหมาย

เดี๋ยวคนจะบอกโอ้โหเป็นรองอธิบดีอายการ

คืออธิบายเพราะกลัวมากอาจารย์

ใช่อาจารย์ปรเมฆสามสิบล้าน

อาจารย์ค่ะเอาอย่างนี้ก่อน

คือมันมีกรณีที่ครูปรีชา

น่าจะน่าจะมาจากกรณีรูป
ทนายตั้มโพสต์ในเฟซบุ๊คส่วนตัว
ว่ามีไฟล์เสียง สี่พันห้าร้อย
อันนั้นเขาเรียกเป็นพยานแล้วใช่ไหม?

เป็นคนเรียกเรียกจากปอทมา

ที่ทำให้ครูปรีชาไปบอกว่าละเมิดอำนาจศาล

ไม่ว่าจะเป็นวัตถุพยานหรือก็ตามแต่
ทุกทั้งสองฝ่ายทั้งสองฝ่ายคือทั้งโจทย์และจำเลย
หรือบุคคลที่เกี่ยวข้องในคดีไม่ควรเอามาออกข้างนอก
แต่ถ้าเรามีไฟล์เสียงที่คล้ายเคียงใกล้เคียงใกล้เคียงกัน
แต่เราไม่เกี่ยวกับเขาแล้วเราไม่รู้ว่าเขาอยู่ในศาลแล้ว
วิพากษ์วิจารณ์เนี่ยไม่เป็นไร

คนที่เกี่ยวกับคดีเนี่ยไม่ควรพูด
คนที่ไม่เกี่ยวกับคดีพูดได้แต่ถ้ารู้ว่าอันนี้เข้าไปอยู่ในสำนวนแล้ว

เท่ากับเป็นการรบกวนดุลพินิษฐ์หรือไปกดดันให้สารตัดสินใจ

ส่วนคลิปที่คุณจอมขวัญพูดเมื่อสักครู่นี่ปรากฏวันนี้ใช่ไหม

เราก็อาจจะวิเคราะห์เจาะลึก
เป็นไปได้หรือไม่เป็นอย่างไรก็เท่านั้น
ไม่แต่เราไม่รู้นะอาจารย์ว่าสุดท้ายแล้ว
คลิปนี้จะถูกใช้หรือไม่นะคะ

เราไม่รู้เรา ไม่รู้ไม่รู้ขอคุยก่อนได้ไหม

เอาล่ะเรากลับมาที่คลิปที่ว่านี้

แล้วก็แต่เราก็ให้นักข่าวแล้วก็ทางทีมงาน

ตำรวจที่ชื่อแผนมีตัวตนจริง
และเป็นเสียงผมเองครับในคลิปที่ว่านั้น

นี่อ้างถึงพนักงานสอบสวน

ร้อยเวรบอกต้องทำอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น

นิติกรกองสลากบอกผมก็พูดอย่างนี้จริง
มันก็เพียงพอที่จะยืนยันว่าพูดกับใคร

ตัวไม่ต้องตามในแผนก็ยังได้
ถ้าอย่างนั้นที่นักข่าวไปคุยกับตำรวจราชบุรี

กำลังจะบอกว่าคือคำรับของตำรวจราชบุรีที่ชื่อแผนคนนี้
ก็เท่ากับว่าก็เสียงนั่นนะครูปีชา
ก็เขารับแล้วก็ถ้าเขารับนะ

นี่เขารับกับนักข่าวไม่ได้รับกับพนักงานสอบสวน

อ่ามีผลหรือไม่มีผลมันก็อาจจะมีได้

ฝ่ายที่ได้ประโยชน์ก็อาจจะไปอ้างได้

แต่ว่าไม่มีคนยืนยันอาจจะต้องเรียกนักข่าว

ว่าคุยกับคนที่ชื่อแผนในคลิปแล้วใช่ไหม

ใช่ผมเคยคุยกับครูตั้งแต่ก่อนเป็นคดี

เท่ากับว่าคลิปนั้นถูกยืนยันโดยคนนี้แล้วแหละ
ว่าเสียงในนั้นที่คล้ายครูปีชาคือครูปีชา

ทีนี้ค่ะเขายังให้สัมภาษณ์นะแต่เบื้องหลังได้

อาจารย์ฟังคลิปแล้ว

จะทำให้ฝ่ายครูปีชาหรือฝ่ายลุงจรูนสู้คดีง่ายหรือยากกว่าเดิมคะ
มันง่ายคืออย่าบอกว่าฝ่ายใดง่ายกว่าเดิม

การพิจารณามันง่ายขึ้นกว่าเดิม

ไม่เกี่ยวแล้วจะไปพูดว่าใครได้ประโยชน์ใครเสียประโยชน

แต่ถ้าฟังแล้วแล้วประติดประต่อ
ผมบอกแล้วว่าอย่าดูหนังอย่าดูทีละตอน
ต้องดูตั้งแต่ต้นเรียงลำดับมาตั้งแต่วันที่หนึ่ง
วันที่หนึ่งวันที่สองไปกองสลากมาตำรวจไปผู้การไปงี้งี้งี้

แล้วเอาเทปที่ให้สัมภาษณ์
เอามาคุยกับคุณจอมขวัญบ้างคุยกับรายการนู้นรายการนี้บ้าง

ผมว่าในฐานะที่เราทำงานด้านกฎหมาย
ผมว่าเราวินิจฉัยได้
โดยไม่จำเป็นต้องใช้พยานบุคคลมากนัก
เพราะพยานบุคคลมันก็ปรากฏในเทป
มาสัมภาษณ์รายการตรงนี้มาสัมภาษณ์รายการนู้น
มันก็คือคำให้การชนิดหนึ่งมันก็พอดูได้

ถ้ามีคดีแล้วเนี่ยออกสัมภาษณ์กันอย่างนี้บ่อยเนี่ยนะ
ผมเป็นทนายผมก็ต้องอัดเทปแล้วไปอัดกันในศาลนั่นแหละ
คุณก็เคยพูดอย่างนี้แล้วว่าทำไมวันนี้คุณพูดอย่างนี้
วันนั้นคุณพูดรายการนั้นอย่างนี้อย่างนี้
ผมบอกเรื่องนี้เรื่องนี้จริงแล้วพิจารณาคดีไม่ยากหรอก

แบบนี้ก่อนเมื่อสักครู่นี้ดิฉันถามอาจารย์แบบนี้นะคะ
บอกว่าตำรวจราชบุรีคนนี้ที่นักข่าวคุยด้วย
เขายอมรับว่าเขาชื่อแผน

แต่ถ้าเอาความเห็นอาจจะอาจจะ

ถึงแม้ว่าตำรวจราชบุรีคนนี้จะยอมรับ

จริงหรือเป็นแผน
ที่คนคิดว่าเสียงเหมือนที่ชื่อฐานุกรกันแน่

ก็เสียงหนึ่งเวลาออกวิยุก็อีกเสียงหนึ่ง
คุยทางโทรทัศน์ก็อีกเสียงหนึ่ง

ไม่ใช่ตัวเสียงนะน้ำเสียงลีลา
ภาษาที่ใช้เนี่ยมันบอกได้ว่าใครเป็นคนพูด อ่าซึ่งอันนี้เป็นอีกชั้นหนึ่งที่ต้องไปพิสูจน์กันว่าตกลงใช่ตำรวจราชบุรีที่ยอม
รับหรือเป็นอีกแผนหนึ่งที่ชื่อเหมือนกัน ที่เป็นตัวละครก่อนหน้านี้กัน แน่อ่า ทีนี้สมมุตินะคะ สมมุติว่าถ้าคลิปนี้เป็นเสียงครูปรีชาจริง สิ่งที่ง่ายเนี่ยมันจะง่ายขึ้นยังไงอะคะอาจารย์ ครับ ครับ อืม อือ คือ มันต้องย้อนกลับไปดูอย่างนี้ ว่าเสียงชุดเนี้ย มันพูดเมื่อไหร่
ใกล้ชิดเหตุการณ์ก่อนแจ้งความ

ตอนนั้นเลยเพราะว่ามีการอ้างถึงใช่ไหมคะ
บอกว่าไปหาฝ่ายกฎหมายของสำนักงานสลาก
เขาบอกว่าต้องทำแบบนี้กลับมาคุยกับตำรวจ
เขาบอกว่าต้องทำแบบนี้ก็คือตอนนั้นเลย

ก็อย่างที่เราเคยบอกไงว่าวันนี้ถูกถูกจับ
ผู้ต้องหาถูกจับปั๊บรับสารภาพ
พอเอาไปขังตั้งเจ็ดวันมันจะปฏิเสธแล้ว
เวลาสารดีกาเขาวินิจฉัยก็บอกว่า

ใกล้ชิดกับวันเกิดเหตุไม่น่าเชื่อว่าจะตกแต่ง

หลังจากเกิดเหตุเพียงแค่สองวันก็ให้การ
ก็เชื่อว่าให้การไปตามความเป็นจริงที่รู้เห็น
มิได้ตกแต่งถ้อยคำพยาน

เราลองฟังตัดมาแค่บางช่วงได้เท่านั้นนะคะคุณผู้ชม

จะคล้ายเสียงครูปีชาจริงไหมนะคะ
แล้วที่เป็นที่บอกว่าชื่อแผนเนี่ยนะคะ
ที่บอกเป็นตำรวจราชบุรีตกลงเป็นอีกเสียงใหม่เลย
หรือว่าเสียงไปพ้องกับคนชื่อแผนที่อยู่ในข่าวอยู่แล้ว
ที่บอกว่าทำงานกับธนาคารแห่งหนึ่งที่
คุณลุงจรูนไปทำธุระกับธนาคารนะคะ
เอาลองฟังค่ะ

ถ้าจะลองไปหาดูก่อน ถ้ามันไม่เจอจริงๆอะผมก็จะทำให้
แต่ถ้าทำเนี่ยมันก็ มันก็จะมีผลกับอ๋อ
ถ้ามันเกิดมีคนมาแก้ต่างได้หรือว่าดำเนินคดีแล้ว

อาจารย์ก็จะมีผลต่อต่อวินัย เพราะว่า

แต่ว่าที เนี้ย มัน ก็เป็นไพ่ใบสุดท้ายที่เราจะเลือกไงโอ้ มันก็ อืม

ทีนี้ถ้าเราเลือกไปแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น

ทีนี้แผนว่าจะเอาไงดีอะน้อง
ก็ทีนี้พี่ผมผมผมปรึกษาแล้ว

ไม่เป็นไรพี่เอาเลย ผม

ถ้าเป็นแบบนี้ใช่ไหม อืม

หนึ่ง ร้อยเวร การจะออกเอกสารอะไรไปตาม

ตรงนั้นเป็นคดีเลยพี่ คดีที่ว่าเนี่ย ถ้าเรายืนยันอย่างนั้นมันก็ต้องเป็น ใช่

อืม ลักทรัพย์พี่ก็เป็นคดีเลยนะ อืมใช่
ทีนี้ถ้าเกิดเขาแจ้งความกลับว่าเขาไม่ได้รักเขาซื้อมา

พี่เองก็กลับมานั่งทบทวนเหตุการณ์ดูว่า
ว่าเราเป็นเจ้าของลอตเตอรี่ที่แท้จริงหรือไม่
ทีเนี้ยพี่เองก็ตอบไม่ได้ เพราะพี่เห็นแต่สามตัว

ทีนี้ไอ้คนที่มันขายลอตเตอรี่มันก็ยืนยันว่า
มันไม่เป็นของใครหรอกมันเป็นของอาจารย์
แล้วหนูนะยืนยันได้เพราะหนูมีต้นคั่ว
แล้วหนูก็นึก ไปให้อาจารย์โดยเฉพาะอืม
อาจารย์ต้องไปทำตกหล่นที่ไหน

หนูว่าสงสารอาจารย์เพราะอาจารย์ได้ลาภแต่เป็นทุกขลาภเนี่ย

ซื้อจากใคร แล้วก็เราก็เลยบอกว่าถ้ามึงซื้อ
ถ้าเกิดว่าซื้อกับเองล่ะ ซื้อที่เดียวกันล่ะ
เป็นไปไม่ได้เลยเพราะหนูลอตเตอรี่ชุดเนี้ย
หนูไม่ได้ขายหน้าร้าน หน้าแผงเพราะว่าหนูมันเป็นเลขดัง
หนูก็จะล็อกไว้ให้อาจารย์เพราะอาจารย์สั่งไว้นานมากไง
พอหวยออกใหม่ๆฉัน ก็สั่งเลยอีดำกูเอาเจ็ดสองหก มีเท่าไรเอาหมดเอาสองหกมีเท่าไรเอาหมดอย่างเงี้ยแต่ทีเนี้ย ตำรวจก็ถามว่าอาจารย์ต้องแน่ใจนะว่าอาจารย์ถูกร้อยเปอร์เซ็นต์บอกอาจารย์ไม่รู้ไม่ แน่ใจหรอกเพราะว่าอาจารย์เนี่ย สั่งเจ็ดสองหก อืม อืม อืม อืม เออเนี่ย
แล้วมันก็ส่งไลน์มาแต่ไลน์เนี้ยแต่ตอนรับลอตเตอรี่อะใครจะไปได้ดูหกตัวละแผ่นพูดพูดก็พูด เขาก็จะ ดูแค่สามตัวหลังว่าเออได้เลขนี้แล้ว จริงป่ะแต่เราไม่เห็นไม่ ได้ไม่ได้มา ใช่ เออ อืม

ตัวคืออะไร ทีนี้พอหวยหวยออกเนี่ย มันก็มาตามพี่ที่บ้าน
อาจารย์อาจารย์ถูกรางวัลที่หนึ่งต้องห้าใบ เราก็เลยบอกว่าเฮ้ย
เป็นไปได้หรือพี่ไม่มีลอตเตอรี่หรอกนะพี่ก็พูดอย่างเงี้ย
เพราะว่าลอตเตอรี่อะพี่ยังถามเองเลยว่าลอตเตอรี่อะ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

แม้ว่าจะมีเสียงในการพูดชื่อ

แต่อย่างไรเราขอใช้ว่าเสียงคล้ายครูปรีชา

อาจารย์ปรเมฆขอสั้นก่อน

อย่างนี้ฟังว่าตัดต่อได้ไหมคะ?

อันนี้ฟังว่าเป็นคลิปทำขึ้นมาตัดต่อได้ไหมคะ?

มันมีเสียงโทรศัพท์เข้ามามีเสียงพูดคุย

เพราะคนชื่อแผนเป็นคนพูดเอง

แต่เนื้อความมันฟังแล้วมันน่าสนใจ
เนื้อความฟังแล้วมันเหมือนกับว่า
คนที่มีเสียงคล้ายครูปีชาบอกว่า

ที่ที่ฉันจะถามอาจารย์ปรเมฆต่อไป

แล้วสมมุติเราคิดว่าเสียงที่คล้ายคือใช่

ไม่ได้วางแผนเป็นขบวนการได้ไหม

คือคนที่ถูกเรียกว่าแผนในคลิปที่ว่านี้เนี่ย
ตอนแรกคนก็คิดว่าใช่แผนธนุกรไหม

คนที่ชื่อแผนที่เป็นตำรวจราชบุรีออกมายอมรับแล้ว
แต่แค่ยังไม่ได้ออกข่าวยังเปิดเผยเท่านั้นเองว่า

เพราะสาระสำคัญอยู่ที่เสียงที่คล้ายครูปีชามากกว่า

เรื่องตัดต่อไม่ตัดต่อไม่ได้ฟันทงที่โต๊ะนี้แน่

สมมุตินะคะสมมุติเสียงนี้ใช่ครูปีชานะคะ
ต้นทางมันไม่ได้มาจากจิตใจที่จะไปเอาของคนอื่น

แต่มาจากแม่ค้ากับยี่ปั๊วยืนยัน

มันยืนยันว่าขายให้จริง

แต่ก็ยังเชื่อต่อไงคะอาจารย์ปรเมฆ

ข้อเท็จจริงมันไม่ได้เป็นอย่างที่ว่าเสียแล้ว

เช่นเดินไปดูเรื่องนู้นเรื่องนี้

ไปดูหมดถ้ากล้องวงจรปิดจะเห็นไหม

คือมันมีการพิสูจน์ทางสังคมก่อน
ทีนี้เราจะเชื่อโดยสุจริต

มันก็อธิบายไปอีกอย่างใช่ไหม

เมื่อกี้ถ้าฟังในในในคลิปไฟล์เสียงนี่

มันเหมือนกับต้องรอให้ตำรวจช่วย

ตัวคนที่มีเสียงคล้ายคุณครูปรีชาเนี่ย
ท่านก็พูดเองว่าท่านก็ไม่แน่ใจ

เพราะขณะไอ้ผมว่าไอ้คลิปเสียงเนี่ยนะที่
ที่เปิดออกมาถ้าเป็นของจริงเนี่ยนะ
มันใกล้ชิดกับเหตุการณ์มาก

แล้วเมื่อทำไมถึงมาแน่ใจ
แล้วก็ไปสู่การฟ้องคดีแพ่ง

คือถ้าลำพังแจ้งคดีอาญาเฉยเพราะอยากรู้ไม่เป็นไร
ดิฉันยันต่อลองยันกับอาจารย์ปรเมฆต่อ

ไม่ว่ามันจะเดินทางมาจนถึงวันนี้อย่างไรก็แล้วแต่
แต่ต้นทางมันไม่ได้มาจากจิตไม่บริสุทธิ์

จนกระทั่งถึงวันนี้ยังกอดคอกันยืนยันต่อ
มันเป็นวิจารณญาณของตัวเขาเอง

การตัดสินใจต้องตัดสินใจที่ผู้กระทำ
เราเราทีแรกเรายัง

งั้นเดี๋ยวขออีกหนึ่งช่วงของคลิป
อันนี้ที่ใช้ในรายการของเราตัดมาบางส่วนจริง

ฟังอีกหนึ่งช่วงแล้วก็จะพูดถึงตัวละคร

แรกมีการพูดถึงนิติกรคือฝ่ายกฎหมาย

พูดถึงตำรวจเรื่องของการไปแจ้งความ

เดี๋ยวเราไปฟังอีกช่วงหนึ่งของคลิปที่ออกมา
เป็นข่าวค่ะ มันอยู่ที่ตัวอาจารย์
กับพยานสองคนนั้นแล้วแหละ ก็ใช่
ถ้า ยืนยัน อืม พี่ก็ยืนยัน
เอา ดูดู แดงไป ถ้าอย่างนั้นก็ต้อง
ครับ ก็ต้องกลับมาพบร้อยเวรที่เมืองกาญพี่

เนี้ยพี่ก็จะไปพบพรุ่งนี้ได้
เนี้ย ครับ พี่ก็ต้องต้องไปหาร้อยเวรนะ

ชอบชีวิตตัวเอง ถูกต้องพี่

อยากให้มันเป็นข่าวตรงเนี้ยพี่ เชื่อไหม
พี่กลัวออกข่าวมากเลยพี่ไม่อยากจะ

อย่าอย่าให้มันเป็นข่าวที่พี่คุยกับร้อยเวร

ที่เป็นพรรคพวกพี่ในเมืองอะนะ อ่า

ษาอยู่ศาลราชบุรีคนหนึ่งเป็นเพื่อนผม

เนี่ยพี่ผมคุยกับพี่เขาแล้ว
เนี่ยมันก็ต้องกลับไปพบร้อยเวรแล้วก็ยืนยัน
แต่ว่าโอกาสเป็นของพี่เนี่ย มันมากกว่ามัน
มากกว่าหกสิบเปอร์เซ็นต์อะ ครับ
พี่ มันต้องยืนยันนั่นแหละ อืมพี่ มานั่งอธิบายเองอะ และ อีดำ
พอยืนยันปุ๊บ มันก็บอกมันไม่ ทิ้งอีกยี่ปัวบอกมัน
ก็ไม่ทิ้ง ถ้า อาจารย์ติดคุกผมยอมครับ
หนูก็ยอมติดคุกเหมือนกัน ว่าไง
มันจะได้เป็นเอกสารชัดเจนไปไปตาม
เรื่องได้ไงพี่ถ้าแค่ไอ้หลักฐานประจำวัน
ไม่ได้ ใช่ แต่อีแม่ค้าตัว

กันนะ ก็นี่ไงเราต้อง

อ่าตอน แต่ทีนี้มันต้องมีมี

พี่ไม่เคยเป็นคนที่บิด

กูก็จะไปเป็นยี่ปั๊ว

เล่าแล้ว ร้อยเวรไม่
รับฟังเลย อ๋อ ไม่

เบื่อมากเลยไม่อยากรับฟัง ถ้างั้นเราก็ต้องยืนยัน

ทนายไปด้วยยืนยัน ก็ทนายในเมือง อืม
พี่พรรคพวกกันนั้นอะไม่ต้องเอาที่อื่น ทนาย

เนี่ยกูรู้เลยว่าเป็นของมึงชัวร์ร้อย
เปอร์เซ็นต์ให้มึงไปหาก่อนแล้วมึง
มาหากูกูไม่เอาตังค์มึงสักบาท เออ
แล้วกูก็ รับรองได้ว่ามึงไม่ติดคุก อืม ถ้างั้นต้องเอาอย่างนั้นเออ ถ้างั้นต้องอย่าง
แล้วทนายนี่ก็สนิทกับพี่ใช่ไหม สนิทเป็นเพื่อนรัก

โจ แต่ เออก็ต้องแนวนี้
ทนายมือหนึ่งของเมืองกาญนี่แหละ

พี่ เขาไม่เล่นด้วยกับพี่เลยแล้ว
มาก เออก็ไม่เป็นไรพี่พี่ก็เข้า
ไปพบพบพบหัวหน้างานที่โรงพัก
แหละบอกว่าเนี่ยผมมาเรื่องเนี้ยแล้วก็ทาง

ผมมีความประสงค์จะเนี้ย เอ่อ
เขารับเป็นคดีเพื่อจะได้

มาแบบนี้ แต่ร้อยเวรเขา อืม
ก็ไม่ไม่อะไรผมเลยอะไร
มันมีหัวหน้างาน

เนี่ยครับพี่ตามนี้ครับ โชคดีครับพี่โชคดีสามสิบล้านพี่โชคดีครับ จ้ะ ก็คือ
ก็อาจจะต้องไปตามตัวทนายโจ แล้ว
ก็ร้อยเวร อ่า อื่นๆอีก แล้ว ร้อยเวร หลายคน

เหตุการณ์เป็นลักษณะแบบนี้เลย คือว่าไปแล้ว
เนี่ยตำรวจบอกให้ไปติดต่อ
สำนักงานสลากแล้วก็กลับมา

ถ้าเอาตามเอกสารที่มันออกมาเป็นข่าวก่อนหน้านี้เลยนะคะ

ที่บอกเรื่องการแก้ไขคำให้การคำสั่งต่างเนี่ย

มันไม่ได้ฟังคลิปแล้วใช่เลยไม่ใช่นะ
มันต้องไปประกอบลำดับเหตุการณ์
คนที่เคยสัมภาษณ์เอกสารที่เคยออกเคยหลุดออกมา
แล้วลำดับความนี้มันตรงกันไหม

มันก็ทำให้คลิปเสียงเนี่ย
อาจจะมีน้ำหนักมากขึ้นก็ได้

เวลามีคดีอะไรมากอย่าไปตอบจอมขวัญมากนะเดี๋ยวเจ็บตัว
เดี๋ยวตอนนี้เริ่มเชิญแขกรับเชิญยากแล้วค่ะเนี่ย

คือถ้าสมมุติมีหลายชื่อ
แล้วตัวละครหลายท่านเกิดขึ้นมาในข่าวเนี่ย

อย่างเช่นทนายโจแม่ค้าผลไม้เอาไปขึ้นอะไรอย่างนี้

ถ้าเรียกถ้าฝั่งใดฝั่งหนึ่งเรียกทนายโจมา
คำถามแรกก็คือรู้จักกับคุณครูปีชาไหม

แล้วถ้าถามว่าเคยปรึกษาลอตเตอรี่หรือไม่ลอตเตอรี่นะ
เขาจะตอบปรึกษาหรือไม่ปรึกษาเนี่ยมันก็เฉยแต่ว่า
มันมีตัวตนบุคคลที่พูดถึงจริง
แล้วกรณีที่มีการอ้างถึงผู้พิพากษาที่จังหวัดราชบุรี
ท่านผู้พิพากษาจะต้องมาเกี่ยวไหมค

เขาคงไม่ไปเอามาหรอกเพราะว่าไม่ได้ระบุชื่อ

คราวที่แล้วเราก็เจออีกคนนึงใช่ไหม

ไปได้มายังไงได้มาจากใครไปเอาคลิปใหญ่ยาวขนาดนี้มาได้ยังไงนะคะ
มันไม่ใช่เพราะคนปล่อยไม่ใช่คนปล่อยไม่เกี่ยวข้องกับคดี
แต่ต้องไม่ลืมนะคนปล่อยก็โดนไปเจ็ดแปดคดีเหมือนกันเนอะ

แต่จริงแล้วลักษณะแบบนี้เนี่ย
ไม่ว่าจะอยู่ในสื่อแล้วแล้วอย่างเราเราคุณผู้ชมเนี่ยนะคะ

ก็จะไม่มีผลต่อการตัดสินของสารท่านถูกไหมคะ?

แล้วเราไม่รู้ว่าแล้วเราไม่รู้ว่าคลิปนี้เนี่ยอยู่ในบัญชีที่จะใช้

แต่สมมุติถ้าคลิปนี้มันถูกพูดถึงเยอะสารท่านอาจจะเรียกก็ได้

ทนายเขาจะเอาไปสู้ เอาจะเอาไปสู้กัน
ต้องรอทนายเรียกไม่ต้องรอสารเรียก

อีกฝ่ายหนึ่งก็ต้องพยายามตั้งรับแล้วล่ะ

สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะคะทนายตั้มมารายการแล้วก็บอกว่า
เรื่องราวเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นเรียงลำดับ

ซึ่งถ้ายิ่งมีพยานหลักฐานว่ามันเกิดขึ้นวันไหน

ไม่ต่างกันอะณเวลานี้ผมว่าไม่ต่างกันแล้วนะ

มันเปิดออกมาครบแล้ววันนี้เปิดออกมาครบแล้ว
เพียงแต่ว่านำพยานหลักฐานที่มีอยู่เข้าสู่ในกระบวนการการพิจารณาของศาล
แล้วยืนยันว่าอันนี้ของจริงอันนี้ของปลอม
คนนี้เคยพูดอย่างนี้คนนี้เคยพูดอย่างนี้
ผมมองดูนะถ้าคดีแบบนี้นะเคยเห็นมาแล้ว
เวลาสัมภาษณ์กันเยอะอย่างนี้
ตำรวจเนี่ยอย่างตำรวจอย่างนี้พนักงานสวนให้สัมภาษณ์เยอะ

ทำไมวันนั้นคุณตอบหนังสือพิมพ์อย่างนี้

วิธีการยุทธวิธีอย่างนี้มันใช้มานานแล้ว

ทนายโบราณเนี่ยต้องบอกว่าโบราณจุลศิษย์พาร์คเนี่ยนะ

เขาเรียกทนายเก่งมากจะรู้จักหรือเปล่าไม่รู้
คนนี้ก็จะนิ่งเงียบไม่พูดสักคำ

พี่ประโมทโฆษเสนีปัจจุบันอยู่หรือเปล่าไม่รู้
เมื่อก่อนเขาทำงานให้โลลิต้าไนท์คลับนี่แหละ
จำได้เลยคนนี้เก่งเขาจะเงียบ

ความลับไม่มีในโลกเอาอย่างนี้ดีกว่า

ตั้งแต่มีการเปิดเผยคลิปทางโทรศัพท์มาเนี่ย

ข่าวว่าจะมีการปล่อยคลิปออกมาอีก

เพิ่งปล่อยได้ไหมไม่มีเวลามารายการ
จริงเราก็นัดจริงเราอยากได้ทั้งทนายทั้งสองฝั่งนะคะ

หรือว่าคุณครูปรีชาด้วย เดี๋ยวก็มาเถียงกันอีก

เชิญไปขึ้นชกตรงนั้น ผมยังบอกเลย ผมยังทักท้วงทั้งสองท่านทั้งทนายด้วยความเคารพนะ
หยุดก่อนได้ไหม หยุดก่อนไม่ต้องพูดเดี๋ยวผมพูดแทนให้ผมพูดเองดีกว่าอ๋อ

เก็บแรงไว้ไปสู้กันนั่งฟังโดยสงบแล้วก็เตรียมตัวที่จะฟาดฟันกันในในเวทีของกระบวนการยุติธรรมดูจะดีกว่า
ขออีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับคลิปที่ออกมานะคะ
ตั้งแต่ต้นจนจบที่มีการปล่อยออกมาจนเป็นข่าวเกือบยี่สิบแปดนาทีเนี่ยนะคะ
มันยังต้องพิสูจน์อีกไหม ว่าเป็นเสียงครูหรือไม่
เพราะเรื่องราวมันร้อยต่อกันเหมือนข่าวเป๊ะเลยเหมือนในเอกสารทางการด้วยซ้ำบางส่วนเนี่ยค่ะ
จะพิสูจน์หรือไม่พิสูจน์เนี่ยวันนี้ท่านนั่งฟังนะไม่ใช่สาระสำคัญ
สาระสำคัญมันอยู่ตรงที่ว่ามันต่อเนื่องเกี่ยวพันกันทั้งหมดไหม
พยานตรงนี้ไปสอดคล้องกับพยานตรงนั้นเสียงตรงนี้ไปสอดคล้องกับคลิปตรงนั้นไหม
แล้วลำดับเรื่องราวมันเป็นมวลเนื้อเดียวกันหรือเปล่า
นั่นแหละ ไม่ต้องหาคำตอบก็ได้
ไม่ต้องหาก็ได้คือถ้าถ้าถ้าผมบอกเลยนะถ้าถ้าทนายทั้งสองฝ่าย
เอาทั้งหมดที่เราเห็นอยู่เนี่ยทั้งโทรทัศน์ทั้งเอกสารหมด
มากองแล้วเรียงลำดับ ตรงนี้เป็นอย่างนี้มีกิ่งอันนี้รับ
มีกิ่งอันนี้รับนี่รับจบแล้ว

นี่เรารอกันไม่ไหวแล้วเนาะกว่าจะถึง ต้นเดือนหน้า
อาจารย์ค่ะวันนี้สวัสดีก่อนไม่อยากจะสวัสดียาว
เพราะเดี๋ยวสงสัยได้พบกันอีกขอบคุณอาจารย์ปรเมฆค่ะ

ทุ่มเก้านาทีค่ะคุณเขมสอนและคุณภาคภูมิรออยู่จะขยี้ลงไป
ในอีกหลายประเด็นของคลิปที่ว่าวันนี้สวัสดีค่ะ